กรกตเองก็ได้ออกมาแถลงถึงภาพรวมการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะคะว่า

โดยรวมก็ดีใจที่ประชาชนกระตือรือร้นที่จะออกมาใช้สิทธิ์

เขาบอกว่าหลายคนออกมาตรวจสิทธิ์ของตัวเอง
ตรวจรายชื่อของตัวเองตั้งแต่ก่อนเปิดหีบแปดโมงเช้าด้วยค่ะ
หน่วยเลือกตั้งกลางโรงเรียนบางกะปินะคะ
เป็นหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าที่ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์มากที่สุดในประเทศ
ปีนี้คนลงทะเบียนเนี่ยขอใช้สิทธิ์ หกหมื่นหนึ่งพัน คนเยอะมาก ค่ะ
กรกตเองก็ต้องมีการจัดระเบียบแล้วก็แบ่งโซนลงคะแนนกันแต่ละภูมิภาค
เพื่อให้การลงคะแนนมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะไปต่อกันที่เขตหลักสี่กันบ้างคุณผู้ชมค่ะ

ประชาชนบางคนเขาก็เดินทางมาตรวจสอบสิทธิ์ของตัวเองตั้งแต่หกโมงเช้า
เช่นเดียวกับคนรุ่นใหม่อย่างนางสาวเชอปรางอารีกุลนะคะศิลปิน
อ่าวง บี เอ็น เค
คนนี้แหละหลายคนก็ไปติดตามนะคะวันนี้น้องก็มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ
เพราะว่าอายุมากแล้วขอ

ครับ คือเรา

ครับ แล้วแล้วทำไมคุณตา ร้องไห้ ดีใจครับ

ก็อยากให้ออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองกันนะคะ
ตอนนี้ก็ทุกคนสามารถใช้สิทธิ์กันได้แล้วเนอะ

เราก็ออกมาใช้ความเห็นของพวกเราให้เต็มที่
หนึ่งเสียงเล็กก็อาจจะมีความหมายก็ได้ค่ะ
แหมเขตเลือกตั้งนี้คงจะสดใสกันน่าดูนะคะ ค่ะ
ส่วนนายนัทเล่าศรีสวกุลรองเลขาธิการกรกตก็ออกมาแถลงภาพรวมการใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าค่ะ
บอกว่าตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาเนี่ยมีคนออกมาใช้สิทธิ์เยอะมาก
แล้วก็ยอมรับว่ามันก็มีความขลุกขลักบ้างในบางพื้นที่
แต่ก็แก้ไขปัญหาไปเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
กรกตเองต้องขอขอบคุณประชาชนที่ตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
แล้วก็อดทนในการต่อแถวเข้าคิวใช้สิทธิ์เป็นเวลานานด้วย
สำนักงานกรกตบอกว่าจะแถลงภาพรวมการเลือกตั้งล่วงหน้า
หลังปิดหีบเลือกตั้งอีกครั้งเนี่ยประมาณสักหกโมงครึ่งนะคะ